เป่าเป่าเป่าเป่า

ชีวิตแกไม่เห็นจะควรจะมีลูกเลย

ไม่ใช้ยาชาไม่ผ่าไม่อะไรเบ่งออกมาแบบสมัยโบราณเลยอะ

เดี๋ยวก่อนฉันจะติดทำไม ทำไมอะจะติด
หนูก็พี่สงสัยพี่จะหนาวอะไรอย่างนี้
พอทำอย่างนี้นมน้ำนมก็จะมาดีมดลูกก็เข้าอู่เร็วแผลเผลอหายเร็วนะ

แล้วก็เป็นเด็กที่รู้สึกว่ามันขี้เล่นตั้งแต่เด็กเลย
นั่นน่ะสิยิ้มแล้วอะอายุกี่วันเนี่ยเจ็ดวันใช่ไหมเนี่ย

ล่าสุดนี้ก็เกิดว่าโอเคละเนื่องจากลุงป้าน้าอาก็ไปเยี่ยมกันเยอะ
ปกตินะถ้าเป็นลูกดาราบางคนเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากเนาะ ใช่

เด็กมายูกว่าหนูจะเจอเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเจอญาติอยู่ไหมบางทีพี่หนุ่มก็ไม่กล้าออกไปข้างนอก
ยังพอเล่นได้อยู่ แต่กว่าจะแบบได้เจอ

สาม สี่ หกเดือนแปดเดือนยังไม่มีใครได้เจอ

เขายังไม่คว่ำยังคอไม่แข็งยังไม่แอ้

แล้วก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่นี่อาจจะเป็นแบบว่าคุณแม่รุ่นใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

ตอนแรกนึกว่าสักเดือนหนึ่งแล้วสิบวัน

เฮ้ยเป็นห่วงสุขภาพทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาว

เครื่องลางเข้าที่แล้วเหรอ เออคุณแม่แต่งตัวเปรี้ยวอยู่แล้ว อืม มันก็มี

แต่ก็ตอนนี้ก็คือใช้สเตรัสไว้

เพราะมันขยายออกมาเธอเป็นกี่เท่าใช่

หนูรู้เลยว่าฮอร์โมนตกเป็นยังไง

ยังมันจะมาประมาณเดือนหนึ่งไปแล้ว

แต่มันอยู่ดีเขาเรียกเป็นฮอร์โมนกำลังตีไปมา

อยู่ดีๆก็อารมณ์ ขึ้นลงแต่อันนี้คือหมอเขาจะบอกตั้งแต่แรก ว่าจะมีเบ สมมุติ
ยายเนี่ยยายกุ๊บกิ๊บเนี่ยน่าจะบ้าหนักด้วยนึกออกปะถ้าเบบี้บูอะไรเนี่ย แต่อาจจะน้อยนะเพราะว่าของ
ตัวเดิมของเธอเนี่ยเต็มอยู่แล้วไงเบบี้บลูอาจจะทำอะไรเธอไม่ได้
นั่นน่ะสิ เป็นห่วง แต่คนเขาก็แบบว่าเฮ้ย ลูกเพิ่งสิบวันเองทุกวันนี้

น้องยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันป้องกันเลย น้องยังบอบบางพาออกไปข้างนอกเนี่ย สักอย่างเดียว

อันนี้คือคนในเน็ตเขาติงมา
ถูกบางคนก็บอกเฮ้ยอยู่ในบ้านเนี่ย

ไม่ต้องรีบดูแลลูกให้ตัวเองให้ดีก่อน

คนเขียนแบบนี้ใช่ไหม
กิ๊บเขาก็ไปเข้ามีเข้าแบบไปอยู่ไฟ
ไปอะไรแล้วนะเขาก็โพสต์ลงของเขาชัดเจนว่าแบบ
นี่ไงเขามาทำแล้วนะอะไรอย่างนี้หนูเห็นรูปอยู่วันนี้หนูเห็นรูปอยู่
ในไอจีของเขาในไอจีเขา
ดูในไอจีคุณกุ๊บกิ๊บได้เลยเขามี
ไปที่สปาที่หนึ่งแล้วก็ไปนึ่งท้องไปเข้าแบบ
ต้องทำที่บ้านจ้ะแม่คุณไม่ได้เอามาทำข้างนอก เขาเขามี
เขาไม่รู้ว่าแต่เดี๋ยวนี้สปาเขามีทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าพี่
ที่บ้านที่บ้าน เขามาทำให้ที่บ้าน
มันมีอยู่ไฟที่บริการถึงบ้านเลยทุกวันนี้เป็นอาชีพใหม่ซึ่ง

บางคนก็บอกว่าผู้หญิงผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
เวลาฝนตกหรือถ้าอาบน้ำเย็นไม่ได้ตั้งตัวเนี่ย

ใช่ฝรั่งไงกินยาสมัยใหม่
ต้องอยู่ไฟให้เหงื่อออกให้ให้ขับออกมาให้ขับคาวปลาออกมา

แต่นางเอาลูกออกไปเดินเล่นจริงสิบวันนี้นี่ไงใส่รถของรถ